เอามาอัปเดตข่าวของครอบครัวแสนอบอุ่นลูกแฝดกันหน่อยดีกว่า

ตอนนี้อยู่ในท้องแม่ออยอีกสองถูกไหม
แต่ตอนนี้ที่อยู่กันเนี่ยฮะพี่ทีพี่พีเนี่ยโอ้โห
กินใจแฟนคลับกันไปเยอะแล้วคุณค่ะ
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้เขาเตรียมขยายครอบครัวใหญ่มากขึ้น

จากแฝดสองชายชายใช่ไหม

บ้างก็พี่ออยกำลังตั้งคันลูกแฝดอีกหนึ่งท้อง

ซึ่งน้องพีน้องทีนี่นะคะเป็นพี่ชายแหละ

แล้วในท้องเนี่ยเป็นฝาแฝดหญิงด้วยคุณผู้ชม

มีแฝดชายแฝดหญิงน่ารักมากค่ะ
ส่วนแฝดหญิงในท้องก็กำลังคิดหาชื่อกันอยู่
ก็ต้องดูเรื่องวันเวลาเกิดด้วย

เดี๋ยวไปฟังเสียงว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสี่กันหน่อยจ้า
ท้องนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลย
เพราะว่าไหนจะแบบดูแลสองคนโต
แล้วไหนก็แบบมีทำงานด้วยอะไรอย่างนี้

นี่น้องบอกคิดถึงพี่ทีนะคิดถึงน้องพีนะ

เขาก็ต้องเอาไปบวกว่าเฮ้ยนี่เกิดวันที่เท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้อีก พยัญชนะสระอะไรใช้ได้ไม่ได้
ค่ะ ชื่ออะไรก็น่ารักแน่นอนบ้านนี้นะเตรียมอีกแล้ว
พวกเราเตรียมเป็น เอฟ ซี เพิ่มนะ รักพับพีแล้วก็พี่ทีแล้วก็จะต้องรักเบบีแฝดในท้องแม่ออยอีกแน่นอนนะคะ รอลุ้นตั้งชื่อกันเลยนะจ๊ะเบบีจ๋า